ส่วนที่พระนครศรีอยุธยานะครับตำรวจก็ไปล่อซื้อแก๊งค้ายาเสพติดเหมือนกัน
ทีนี้คนที่ถูกล่อซื้อเนี่ยเขาก็หนีตำรวจ
แล้วก็ไปจมน้ำตายในแม่น้ำป่าศักดิ์ ค่ะ
ซึ่งญาติเขาติดใจว่ามันใช่หรือเปล่านะ
ตำรวจบอกว่าตกใจวิ่งหนีตำรวจแล้วไปจมน้ำตาย
มันใช่แบบนั้นหรือเปล่าญาติเขาติดใจนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มคืนที่ผ่านมานะครับ
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุนะฮะ
ทาง แม่น้ำป่าศักดิ์นะครับบริเวณท่าจอดเรือลากจูง
ที่ถนนอูทองตรงข้ามวัดประสาทตะบนหัวรอ
อำเภอพระนครศรีอยุธยาบอกว่ามีคนศูนย์หายลงไปในแม่น้ำ
ก็ต้องให้ชุดประดาน้ำเนี่ยลงไปงมร่างขึ้นมา
เรือลากจูงนี่จอดเทียบท่าอยู่หลายลำนะครับ
จุดที่มีผู้สูญหายเป็นร่องระหว่างเรือที่จอดเทียบท่า
นักประดาน้ำก็ไปงมค้นหาแล้วก็นำร่างขึ้นมาได้นะครับ
ซึ่งตอนนั้นเขาเสียชีวิตแล้วนะครับชื่อนายธีรศักดิ์นีรนาศโคสิต
อายุสี่สิบปี นี่นะฮะจากการชนะสูตรศพในเบื้องต้นเนี่ย
พบว่านายธีรศักดิ์มีบาดแผลแตกที่คิ้วขวา
สวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวสีดำ
ในกระเป๋ากางเกงมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
แล้วมีเงินสดอยู่หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ญาติของนายธีรศักดิ์พอได้รับแจ้งเหตุ
ก็เดินทางมาที่เกิดเหตุมาดูศพ
แล้วก็บอกว่าตัวของนายธีรศักดิ์เนี่ยมีบ้านพักอยู่
ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำนี่เองนะที่เขามาจมลงไปแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ

โดยเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาเพิ่งครบวันเกิดของเขาครบรอบ
วันคล้ายวันเกิด แต่ญาติเนี่ยติดใจเพราะว่าตำรวจเนี่ยบอกว่า เขา
หนีการล่อซื้อยาเสพติด แล้วกระโดดน้ำหนีแล้วก็จมน้ำเสีย
ชีวิต ญาติติดใจว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงเพราะว่าธีรศักดิ์
เนี่ยเขาว่ายน้ำเป็นนี่นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้คุณแซคนัทวิน
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับอ่านี่นะฮะ
ที่วัดพิชัยสงครามเป็นที่ตั้งศพของนายธีรศักดิ์นะครับ
คือทางญาติพี่น้องครอบครัวหรือว่าเพื่อนของเขาก็จับกลุ่ม
พูดคุยกันเกี่ยวกับสาเหตุการตายของนายธีรศักดิ์ ญาติบอก
ว่าตัวของธีรศักดิ์เนี่ยเขาติดคุกคดียาเสพติดมานานหกปี เพิ่ง
พ้นโทษมาได้สองสามเดือนแต่พอพ้นโทษมาแล้วเนี่ยไม่รู้จริง
ว่าเขากลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือไม่ ส่วนตำรวจให้
ข้อมูลกับญาติผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุมาล่อซื้อยาเสพติด
จากผู้ตาย อย่างเงินที่พบในตัวของผู้ตายอะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เนี่ยคือเงินของผู้ตาย แต่แบงค์ร้อยอีกสี่ใบสี่ร้อยบาทนี่คือ
เงินล่อซื้อยาเสพติด ตำรวจมีหลักฐานยืนยันเพราะว่าเขาจะทำ ค่ะ

ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยส่งชุดสืบสวนนะไปสอดแนมที่
บ้านพักของผู้ตาย แล้วก็ถ่ายภาพ ให้ญาติได้ดูด้วยนะ คือตอน
นั้นตำรวจบอกมีภาพทงภาพถ่ายให้ญาติได้ดูหมด แต่ ยังไม่ได้

ตอนที่ผู้ตายเนี่ยกำลังขี่รถออกจากบ้านเนี่ยเขาเห็นตำรวจ
ก่อนเขาก็เลยวิ่งหนี แล้วก็กระโดดลงแม่น้ำไปแล้วก็จมน้ำ
เสียชีวิต ซึ่งตำรวจเนี่ยญาติบอกว่า ได้มาให้ญาติเนี่ยเซ็น ว่าไม่
ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตญาติก็เลยบอกรู้สึกคาใจ
อย่างเมื่อเช้าไปที่ตำรวจตำรวจก็ชี้แจงว่าเป็นแบบนี้เอา
รูปให้ดูเราก็ต้อง เราก็ต้องตามตำรวจเพราะว่าตำรวจเขาเขามีภาพให้ดูแต่
แต่ตรงข้างด้านนอกเนี่ยเขาก็จะพูดอีกแบบนึง แต่ มันก็แปลกแปลกแต่เราก็

อันนี้ที่ญาติเขาคาใจนะครับทุกผู้ชมครับคุณแซคนัทวินก็เลยไปตรวจ
สอบที่ริมแม่น้ำป่าศักดิ์หน่อยนะครับ แล้วได้เจอกับเจ้าของ
เรือลากจูงนะชื่อพี่แป๊ะนะฮะ ที่ทางนายธีรศักดิ์เนี่ยเขากระโดดลงมา
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตเนี่ยนะฮะนี่พี่แป๊ะนะฮะ ชื่อสมมุตินะอ่า คือพี่แป๊ะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำใน
เรือ ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกมีคนจมน้ำก็ออกมาดู ตอนนั้น
เห็นนายธีรศักดิ์ผู้ตายเนี่ยกำลังจะจมลงไปในน้ำ พี่แป๊ะ

แกบอกมันใกล้ที่สุดแล้วพยายามจะโยนลงไปให้เกาะแต่ไม่ทัน

แล้ว โยนผมโยนกัน
ไปเขาก็ฟ้าไม่ทันแล้ว ใช่ แล้วก็หายจมลงไปตรงนี้เลยฮะ
คือพี่แป๊ะก็ชี้ให้ดูสภาพแวดล้อมแถวนี้นะครับบอกว่าทางนายธีรศักดิ์ผู้ตายน่าจะวิ่งลงมา
แล้วก็ตรงมาถึงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นริมแม่น้ำแล้วก็ปีนรั้วกระโดดลงมาในแม่น้ำ
ซึ่งความสูงจากตลิ่งเนี่ยสามสี่เมตร แล้วข้างล่างเนี่ยมันเต็มไปด้วยต่อไม้
คือจากตลิ่งลงมาถึงน้ำเนี่ยสามสี่เมตรแล้วข้างล่างลงไปเนี่ย
มันลึกสี่เมตรแต่มันเต็มไปด้วยต่อไม้คาดว่าผู้ตายเนี่ย
ตอนกระโดดลงไปเนี่ยน่าจะกระแทกกับต่อไม้
คือต่อให้ว่ายน้ำเป็นแล้วกระแทกแรงเนี่ย ก็คงจะหมดแรง แล้วก็จมลงไป ค่ะ
จุดที่ผู้ตายวิ่งมาวิ่งมาจากบ้านย่าของเขานะครับ
ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดประสาทนะครับ นี่เป็นจุดที่ตำรวจบอกว่า
มาสอดแนมอยู่ เพื่อล่อซื้อยาเสพติดจากนายธีรศักดิ์
แล้วผู้ตายเนี่ยกำลังขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้าน
พอเห็นตำรวจก็เลยวิ่งหนีแล้วก็กระโดดลงแม่น้ำ
ระยะทางประมาณห้าสิบเมตร นี่เราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะฮะ
เมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่หน้าบ้านของนายธีรศักดิ์เลยนะครับ
นี่คือยี่สิบนาฬิกาสองนาทีเมื่อวานนี้ นายธีรศักดิ์ขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่บ้าน
แล้วมีผู้ชายอีกคนนึงขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
มาจอดที่ข้างบ้านผู้ตาย แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านของผู้ตาย
นี่นะฮะ หลังจากนั้นผ่านไปอีกยี่สิบสี่นาที
ก็คือถึงสองทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที ผู้ชายที่ขี่รถมากับผู้ตายเนี่ย
ขี่รถออกไปก่อน แล้วนายธีรศักดิ์ ก็มาสตาร์ทเครื่องรถเอาไว้
แต่ยังไม่ได้ไม่ทันได้ขี่รถออกไปนะครับมีตำรวจนอกเครื่องแบบมาแสดงตัว
ทำให้นายธีรศักดิ์เนี่ย ตกใจทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนี
ไปทางด้านหน้าถนนหน้าบ้าน นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะฮะ ใน
ในจุดบ้านเขาค่ะนะฮะพอเขาทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีไปเนี่ย
นี่ค่ะวิ่ง นี่เห็นไหมฮะ นี่เป็นกล้องริมถนนหน้าวัดนะครับ
ผู้ตายใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงสีดำวิ่งหนีไปทางโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์
ระหว่างที่วิ่งไปก็หันหลังมาดูตำรวจด้วย จะมีตำรวจนอกเครื่องแบบสี่คนนะครับ
ไล่ตามหลังไป ซึ่งหากดูจากภาพเนี่ย เหมือนกับตำรวจเองเขาก็ซุ่มๆอยู่แถวนั้นด้วย
เพราะว่าตรงกันข้ามเนี่ยจะเป็นสวนสาธารณะนี่เห็นไหมฮะอีกกลุ่มนึงเนี่ยนะ
เขาจะซุ่มอยู่นะแล้วก็ยังไม่ได้มารวมกับอีกกลุ่มที่วิ่งไล่
แล้วก็วิ่งไล่กันไป วิ่งไปถึงนู่นฮะ ที่วิ่งอยู่ในวัดประสาทก่อนหน้านี้ที่มาวิ่งไล่รวมกันไป
เนี่ยคาดว่าน่าจะมีตำรวจเนี่ยเป็นสิบนายที่วิ่งไล่ตามนายธีรศักดิ์
จากฝั่งนู้นก็มีเห็นไหมฮะซุ่มอยู่หลายจุดเลย
พอนายธีรศักดิ์วิ่งไปสักพักเนี่ยฮะจะเห็นว่าวิ่งข้ามถนนไปจุดที่นู่น
ถ้าวิ่งข้ามไปเนี่ย จะเป็นจุดริมแม่น้ำป่าศักดิ์ละ
ที่ว่าพี่แป๊ะเขามีเรือลากจูงจอดอยู่อะ
เนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่ไปกระโดดลงไปในแม่น้ำ
ซึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งตามไปด้วยนะครับ
ซึ่งคนนี้แหละเป็นคนที่วิ่งมาแล้วก็ตะโกน
บอกว่ามีคนจมน้ำมีคนจมน้ำ
หลังจากนั้นจะเห็นรถกู้ภัยอายุทยารวมใจ
ขับมาจอดที่ริมแม่น้ำ
ซึ่งจะเป็นช่วงที่มาค้นหาร่างของนายธีรศักดิ์
ที่ตกลงไปในแม่น้ำแล้วจมหายไป
นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานนะครับว่า
ผู้ตายเขาวิ่งหนีตำรวจนะฮะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็จะคลายปมสงสัยให้กับญาติได้ว่า
ล่อซื้อยาเสพติดจริง
นี่ฮะส่วนบาดแผลที่เจอในศพของนายธีรศักดิ์เนี่ยนะครับ
จากการชนะสูตรเบื้องต้น มีแผลที่หลังศีรษะ
ซึ่งคาดว่าเป็นการกระแทกกับของแข็งใต้น้ำ

สาเหตุการเสียชีวิตผลชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
ที่แพทย์ระบุในใบบรณบัตรนะครับ
จมน้ำ ขาดอากาศหายใจเนี่ยฮะ

ทีนี้ก็ต้องให้ตำรวจเข้าไปเคลียร์กับญาติของผู้ตายต่อแล้ว